ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นบนสะพานข้ามแม่น้ำที่ปราจีนบุรีค่ะ

คนหนึ่งอายุขวบกว่าอีกคนนึงสี่ขวบ
จะไปกระโดดสะพานลงไปในน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย
แต่เคราะห์ดีจริงๆนะคะที่มีพลเมืองดีมาเห็นแล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
สี่ทุ่มเมื่อคืนนะคะบนสะพานข้ามแม่น้ำปราจีนบุรี
สะพานคลองสัมพันธ์ท่าแห่ที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี

จะพยายามกระโดดน้ำพร้อมลูกชายสองคน

เข้าไปห้ามเข้าไปช่วยแล้วก็แจ้งตำรวจ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้คุยกับทางอาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูนายสุรชัยอายุสี่สิบ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงพยายามจะกระโดดน้ำ
พร้อมกับเด็กอีกสองคนก็เลยรีบลงพื้นที่ไปช่วย
ตอนไป ถึงมี น้อง อาสาร่วมกตัญญูที่ไปถึงก่อน เรา มา ไม่ทันใช่ไหม ไม่
พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้ผู้หญิงเขาสงบสติอารมณ์
แล้วก็พาไปที่สพศรีมหาโพธิ
คือระหว่างทางเนี่ยค่ะแฟนของน้องผู้หญิงเขามา
ก็เลยพาลูกกลับบ้านไป
สาเหตุก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะเป็นปัญหาครอบครัวอะไรหรือเปล่า
เครียดแล้วจะมากระโดดสะพานลงไปในแม่น้ำเพื่อฆ่าตัว ตาย ก็
ผมมาถึงนะครับก็ทางตำรวจได้ ประสานว่าให้ทางผม พา ผู้หญิงกับลูกเนี่ย ไปส่งที่สภ.ศรีมหาโพธิ์เพื่อสงบสติอารมณ์ จากนั้นคือคือก็คือขึ้นรถผมไปร้อยแล้ว ได้ขี่ไปประมาณสักไม่ถึงกิโลครับมันห้าร้อยเมตรเนี่ยทางแฟนเข้ามาพอดีก็มารับช่วงต่อพากลับบ้าน น่าดูผมสังเกตการน่าจะ ปัญหาทาง